คุณผู้ชมฮะมาดูพิธีใหญ่กันหน่อยของชาวหลีเป๊ะที่จังหวัดสตูนนะฮะ
เขาจัดพิธีลอยเรือชาวเล
ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งและที่สำคัญนักท่องเที่ยวแห่ไปร่วมพิธีกันเยอะเลย

นี่ก็ไปร่วมรำกับเขาด้วยเลยนะครับ
คุณผู้ชมฮะที่บริเวณหน้าโรงเรียนบ้านเกาะหลีเป๊ะที่ตำบลเกาะสาหร่ายอำเภอเมืองจังหวัดสตูลนะ
เขาทำพิธีกันตั้งแต่เช้ามืด
แล้วก็ยังมีนักท่องเที่ยวเข้ามาร่วมพิธีกรรมลอยเรือของชาวเลอุรักราโวย
เมื่อเริ่มต้นนะโต๊ะครูหมอได้ทำพิธีลูกหลานชาวเลก็ออกมาเต้นรอบเรือปาจักรนะครับ
ซึ่งเป็นเรือไม้ระกรรมที่ชาวเลได้ทำขึ้นมาตลอดทั้งคืน
มีการจุดทูบเทียนเข้าตอกดอกไม้บวงสวงก่อนที่จะช่วยกันนี่ยกฮะ

ยกเรือปลาจักรไปขึ้นบนเรือลำใหญ่เพื่อจะลอยออกสู่ท้องทะเล

ลอยบาปลอยเคราะห์ แล้วก็ยังเสี่ยงทายด้วยนะครับ
โดยพิธีรอยเรือเปรียบเสมือนเป็นวันรวมญาติของพี่น้องชาวเลเหมือนกันนะ
ไม่ว่าจะเดินทางไปอยู่ที่ไหนก็จะกลับมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันนะฮะ
แล้วก็พิธีลอยเรือนี้ถือว่าเป็นการแสดงความกระตันยูต่อบรรพบุรุษ
ส่งดวงวิญญาณสู่แดนสถิตลอยบาปลอยเคราะห์นะฮะแล้วก็สะเดาะเคราะห์ทุกโศกโรคภัยให้ลอยไปกับน้ำเลย ที่ สำคัญก็คือเพื่อเป็นการเสี่ยงทายเรื่องการทำมาหากิน เสี่ยงได้ฮะโดยเฉพาะเรื่องชาวประมง นะฮะชาวประมงเนี่ยจะลอยออกไปใน ค่ะนี่ ไง เอามันเสี่ยงได้ยังไงคะ ค่ะ
ทะเลนะฮะแล้วจะได้ปลามามากน้อยแค่ไหนคือเขาเสี่ยงแบบนี้
แล้วไม่มีคลื่นซัดจนเข้าหาฝั่ง

แต่ถ้าเรือล่มจมหายถูกคลื่นซัดเข้าหาฝั่ง

ว่าปีนั้นจะมีเพศภัยประสบโชคร้ายจากภัยธรรมชาติ
โดยชาวเลจะติดตามเรือปลาจักรว่าจะลอยไปในทิศทางใด
แล้วก็จะมาแจ้งบอกกล่าวให้พี่น้องชาวเลชาวปาเต๊ะได้ทราบ
ถึงผลเสี่ยงทายภายในวันรุ่งขึ้น
บรรยากาศในพิธีก็เป็นไปด้วยเรื่องความเชื่อและความสนุกสนานนะ
นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเขาสนใจมากเลยเนี่ย

เคยไป สวยไหม คุณอาริยาเคยไปคุณน้ำแข็งเคยไป

ทะเลสวยมากไปดำน้ำที่นี่
แล้วต่างชาติชอบมากเลยนะคะ